ระยะหลังจะได้ยินคอรมอลได้ยินนายกได้ยินคุณอุ้งอิงพูดคำนี้บ่อยมาก
หนึ่งในนั้นที่นายกพูดขึ้นมาแล้วก็คือ

วันนี้ควงคุณอุ้งอิ๊งกับคอรมอบางคนใส่ผ้าไทยเข้าโรงหนังนะคะ
ประธานคณะกรรมการนี่ไงคะ เป็นประธานคณะกรรมการเลย
นี่พากันไปดูหนังเรื่องสับปะเหลอค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
คลังนะพร้อมกับคุณอุ้งอิ๊งนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
ในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
ท่านนายกเป็นประธานใช่ไหมคุณอุ้งอิงเป็นรองประธาน
ก็ควงสามีแล้วก็คณะรัฐมนตรีพักเพื่อไทยกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
ไปดูหนังเรื่องสับปะเหลอที่โรงภาพยนตร์ที่สยามภารกรนะคะ

มาฮะเมื่อวานที่เมเจอร์รัชโยธินพักภูมิใจไทยเขาเหมาโรงไปดูกันก็นักแสดงก็ไป
นี่ไงทีมนักแสดงพ่วงกงภูมิกับมาหมดเลยนะคะ
สักครู่จะมีเสียโต้งเสียโต้งนี่เป็นอดีตสสศรีสะเกดภูมิใจไทย

เสื้อยืดสีขาวสับปะเลอหลังท่าน เสริมศักดิ์พงพาณิชย์เนี่ยรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะฮะ

นั่นนี่ซ้ายมือของท่านที่ใส่แว่นข้างหลังท่านเสริมศักดิ์พงพาณิชย์เห็นไหม

อ่านี่นะคะก็ถ่ายภาพร่วมกันไว้ด้วย

ก่อนหนังเริ่มฉายค่ะคุณอุ้งอิงแล้วก็นายกนะคะมีการชนถังป๊อปคอร์นกันด้วย

ช่างภาพก็ขอให้นายกบอกนายกหันมาหน่อย
นายกก็เลยหันกลับมาถามช่างภาพบอกนายกคนไหนอะมีนายกสองคนนะ

หลังจากนั้นก็มีการชนถังป๊อปคอร์นกันนะคะแล้วก็นั่งชมภาพยนตร์
อย่างที่บอกว่าวันนี้ตั้งใจแต่งกายด้วยชุดไทยนะคะใช้ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองประจำถิ่นแต่ละภาค

นั่งคู่กับคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเลย

นี่นะคะคุณอุ้งอิงก็นั่งคู่กับสามี
ใส่เสื้อเป็นผ้าทอจังหวัดสกลนครค่ะ

ส่วนของสามีซื้อที่งานโอท็อปที่ไปเดินที่เมืองทองเมื่อเดือนตุลาคม

คุณสุธินคลังแสงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมใส่สูตรนะคะ

ส่วนหมอมิ้งหมอพรมมินเลิศสุริเดช
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็คาดผ้าขาวม้า

ก็ถ้าเกิดมีฉากที่ต้องร้องไห้จะได้หยิบผ้าขาวม้ามาซับน้ำตาได้พอดีเลยไง

ส่วนหมอชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
ที่ผมใส่นี่เป็นเสื้อประจำถิ่นในภาคอีสานอยู่แล้ว

ที่ภรรยาจัดหามาให้โดยบอกว่า
ภรรยาเป็นห่วงแอร์ในโรงหนังมันเย็น
แล้วก็มีการแซวกันเรื่องการแต่งตัวด้วย
ชุดของทางอีสานนะครับ เราแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เอ้าเป็นคนเหนือใส่ชุดเจ้าอีสาน กระจายอำนาจเนี่ยให้ท่านโอนพนักงานให้
ท่านเป็นประธานอกพกระทรวง ท่านโอนให้ก็จบเลย ไม่จบ
ของ มิติของสุขภาพเรื่องความเป็นความตาย
ดังนั้นต้องมีความรอบครอบมาก